ไปติดตามหนึ่งคดีนะครับที่เราตามกันมาทั้งอาทิตย์หลายวันติดต่อกัน
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจไปเจอกับหีบเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบ
แล้วในนั้นมันมีโครงกระดูกของมนุษย์อยู่ด้วยครับ
เนี่ยครับนี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่ทั้งทีมชุดประดาน้ำนะครับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการค้นหาหลักฐานในบ่อมรณะภายในบ้านของนายไอซ์เนี่ย
คือเพิ่มเติมลงไปเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว ปฏิบัติการครั้งนี้ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำกว่า สี่สิบ นายนะครับ
ปูพรมค้นทางใต้น้ำนี่คือภาพจำลองเหตุการณ์ที่เราทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงตอนลงไปใต้น้ำนะครับ
ลงไปเนี่ยมันไม่เห็นอะไรหรอกเพราะน้ำมัน ขุ่นมันมัวมากแต่สิ่งที่นักประดาน้ำทำได้ก็คือ เอามือเนี่ยครับ สัมผัสควานลงไป ก็จะเจอ ขี้ลงขี้เลน ใช่ ค่ะ อืม ควานลงไปอะ เพราะว่า ใช่เขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยบริเวณ
แล้วสรุปไปเจอกับหีบอีกใบหนึ่ง เจอหีบใบนี้ครับ จมอยู่ใต้น้ำ โอ้โห โอ้โหหีบใหญ่ด้วยนะ
กระดูกสันหลังซี่โครงเชิงการกระดูกขาและกระดูกแขน
ที่มีเพียงข้างเดียว เจอกับดัมเบลและโซ่ล็อกกุญแจ
คือทำแบบนี้เพื่อไม่ให้มันขึ้นมาได้ง่ายถ่วงเอาไว้เลยครับ
ถูกถ่วงเอาไว้ใต้ริมใต้น้ำริมขอบบ่อฝั่งตรงข้ามของสุสานบรรพบุรุษของนายไอซ์นะครับ
ก็ไปสอบถามกันหน่อยก็คือพลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเปิดเผยว่า โครงกระดูกที่พบน่าจะ เป็นโครงกระดูกของมนุษย์ที่เสียชีวิตในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
หายไปในช่วงนั้น เช่นเดียวกับชิ้นส่วนกระดูกกว่าสามร้อยชิ้น
ที่ถูกถ่วงน้ำแล้วใช้ประตูเหล็กดัดและม้าหินทับก่อนหน้านี้
ที่เราเคยเล่าข่าวกันไป ก็คาดว่าเป็นของเด็กหญิงอายุระหว่าง สิบสองถึง

รวมทั้งศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฆ่าฝังดิน
เท่ากับว่าตอนนี้มีเหยื่อที่ถูกในไอซ์ฆาตกรรมอำพรางเนี่ย
ยืนยันชัดเนี่ยน่าจะมีสามศพ
ขณะที่ญาติสนิทของนายไอซ์ให้ข้อมูลสำคัญกับทีมงานฝ่ายสืบสวนว่า
ระหว่างที่นายไอซ์ต้องโทษอยู่ในเรือนจำ
เคยไปเล่าให้เพื่อนนักโทษฟังว่า
เคยอำพรางร่างมาแล้วห้าศพ
ส่งเผื่อนให้ให้เพื่อนนักโทษคนนี้ที่พ้นโทษออกมาก่อนนะครับ
มาเรียกเงินเพื่อแลกกับการไม่นำเรื่องนี้ไปแจ้งกับตำรวจ
สักประมาณมาทีก็จะขอห้าพันบ้างหกพันเจ็ดพันบางทีก็หมื่นนึง
แต่ไอ้เจ้าตัวคนเล่านั่นน่ะไอ้ที่เป็นญาติกันกับใจไอซ์เนี่ย
เขาบอกว่าก็ไม่ได้ให้เงินไปนะมีเพียงแค่เขียนจดหมายส่งไปเตือนว่าอย่าไปเล่า
ซึ่งก็เล่าเรื่องนี้ให้กับนายไอซ์ได้ฟังด้วย
ในระหว่างที่ถูกคุมขังอยู่ในตอนนั้น
ก็มีข้อมูลนะครับว่ายังมีเหยื่อที่ถูกนายไอซ์เนี่ย
ฆาตกรรมมากกว่าสามศพที่พบ คือน่าจะมีถึง สี่ถึงห้า ศพเขาว่าอย่างนั้น
แต่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องยุติการค้นหาก่อนเมื่อวานนี้
เนื่องจากต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากพยานปากสำคัญ
คือการรวบรวมพยานปากสำคัญมันสำคัญมากมันจะทำให้ตำรวจมีข้อ
ที่แน่นหนาแล้วจะตัดสินใจลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสใหม่อีกทีเ พื่อจะพบกับโครงกระดูกเพิ่มเติม ค่ะคือเบื้องต้นตอนนี้คาดว่าพบแล้วสามศพถูกไหมคะแต่ว่าที่ในไอซ์เคยเล่าให้เพื่อนในคุกฟัง อันนี้ยืนยันแล้วสามศพ
ก็คือบอกประมาณว่าฆ่าไปแล้วประมาณห้าศพทำแบบนี้ห้าศพ
เพราะฉะนั้นตำรวจเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเร่งตามหาต่อไป
เพราะว่าอยากจะปิดคดีนี้โดยเร็วคือถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญมาก

เพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวสารกันอย่างแบบว่ารอบด้านกันด้วยนะคะ